แบบ ภาพยนตร์ อันนี้หนังใหญ่แบบโบราณ
นี่ครับแบบโบราณของจริงเลยฮะ
หนังใหญ่ศิลปะเมืองไทยที่จังหวัดอ่างทอง

พาคุณผู้ชมไปดูการทำหนังใหญ่

พิพิธภัณฑ์กุดีใสเลนทระหรือว่าเรียนทรดิฉันไม่แน่ใจนะ

ที่นี่อยู่ที่บริเวณบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้าหมู่สี่
ตำบลมงคลธรรมนิมิตรอำเภอสามโก้

อะที่นี่เราพบกับครูวีระมีเหมือนอายุเจ็ดสิบเก้าปี
และเป็นผู้สืบทอดวิชาทำหนังใหญ่ ค่ะ
ยังเคยได้รับการยกย่องจากกระทรวงวัฒนธรรม

ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประเภท

ครูวีระบอกว่าทำมาจากหนังวัว
หรือหนังควาย ที่ดู ค่ะ

แล้วเอามาตากแห้งก่อนนะ

แล้วมาฉลุลวดลายและลงสีเป็นภาพตัวละคร

แล้วก็แบ่งเป็นเพศเป็นตามอากับกิริยาต่างนะ
แล้วก็จะมีไม้ผูกทาบตัวหนังเอาไว้เวลาเชิดหนัง

ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเวลากลางคืนนะ
แล้วเขาจะเอาผ้าขาวมาคาดเป็นจอ
ส่วนด้านหลังจอจะต้องมีการจุดไฟ

แต่สมัยนี้เขาใช้ไฟแล้วหลอดไฟแล้ว

ก็จัดในโรงละครหรือว่าในในห้องมืดๆหน่อยเนาะ
แต่ที่นี่เขาเนี่ยนะฮะก็ยังอนุรักษ์แบบเดิมเอาไว้
แต่ใช้ไฟที่แบบเป็นไฟนีออนที่แบบในยุคปัจจุบัน
แต่ในสมัยก่อนจุดไฟจริงคุณผู้ชม
แล้วจะเห็นเป็นเงาแล้วก็เล่นไปตามอิริยาบทกิริยาต่าง
สวยมาก นะ นี่มันสวยนะครับ เป็นวิศิลปะวัฒนธรรมระดับโลกเลย
จะบอกแบบนี้ เนาะ เป็นมหรสบไทย
มหรสบไทยอย่างนี้นี่แหละหาดูได้ยากมากแล้วนะ
กับการที่เขาเรียกสั้นและเข้าใจง่ายว่าหนังใหญ่
ใครสนใจไปเยี่ยมชมแล้วก็เรียนรู้สืบสารศิลปะวัฒนธรรมหนังใหญ่
สามารถไปได้ที่นี่นะครับพิพิธภัณฑ์ที่นี่เนาะ
แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้ว
ลองโทรไปสอบถามกันดูพูดคุยกับคุณครูวีระได้
ผมว่านะโรงเรียนต่างถ้ามีโอกาสนะผ่านไปที่อ่างทอง
คุณอัดเข้าไปในกิจกรรมเขาด้วยสิ
ดิฉันเคยไป ใช่ไหมพาเด็กไปทัศนศึกษา
หนังใหญ่วัดขนอนที่ราชบุรีตรงนั้นก็ขึ้นชื่อเหมือนกัน ทางภาคกลาง
เขาจะมี เยอะอยู่นะ เออ มีแหล่งเรียนรู้ ใช่จะมีราชบุรี สิงห์บุรีแล้วก็อ่างทอง
ที่ขึ้นชื่อเรื่องของการทำหนังใหญ่แบบเนี้ย อืม อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะ
เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาพื้นบ้านด้วยร่วมกันสืบสานเอาไว้นะจ๊ะ